มาเบรกนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะไปดูความเซ็กซี่ที่เพิ่มมากขึ้น
จนมันล้นออกมาเลยนะคะของสาวยิปซีคีรติ
คือก่อนหน้านี้หลายคนติดตามว่าเธอมีการพัฒนาการของรูปร่างตัวเอง
รวมไปถึงหน้าตาด้วยเพราะเธอเองก็ยอมรับนะ
มีการไปทำศัลยกรรมบ้างแล้วก็ดูแลรูปร่างโดยการออกกำลังกาย
แต่มาเรื่องหน้าอกหน้าใจเนี่ยถ้าออกกำลังกายยังไงมันก็ไม่ขึ้นขนาดนี้

นี่แหละถือว่าเป็นอีกหนึ่งสาวคนบันเทิงนะฮะ
ก็ยืดอกยอมรับไปเลยละกันแบบเต็มปากเต็มคำค่ะ
ว่าหน้าอกหน้าใจที่ดูตุ้มขึ้นแบบผิดหูผิดตา
ไม่ได้ทำเองไม่ได้ทำไม่ได้ทำไม่ได้ทำเองคุณหมอทำให้
เกิดจากการนี้แหละก็ไปดูแลตัวเองกันนิดนึงนะฮะ
ยิปซีคิรติก็มาในลุคที่เรียกได้ว่าแอบแซ่บมากขึ้น
ไม่ว่าจะตั้งใจมุมเผลอมุมอะไรอย่างนี้
ตั้งใจบ้างไม่ตั้งใจบ้างก็สวยทุกรูปนะคะ
ถ้าเกิดว่าใครตามส่องไอจีของเธออยู่
รับรองได้เลยว่ามีแบบซูมเข้าซูมออก
นี่ฉันว่าส่วนใหญ่จะซูมเข้ามากกว่า ซูมออกทำไง
นะคะแต่ละรูปที่ยิปซีอัพอวดเหล่าฟอลลอเวอร์
ก็มีทั้งช็อตเว้าช็อตแหวกให้ได้เห็นอะไรวับแวมกันบ้างค่ะ
ก็เลยไม่รู้เหมือนกันว่าเจ้าตัวเนี่ย
ตั้งใจจะเบนเข็มเปลี่ยนจากแนวสาวหวานใส
มาเอาดีทางด้านสายเซ็กซี่แบบเต็มตัวเลยหรือเปล่าจ๊ะสาวยิปซี

ดูภาพรวมดิฉันอยากจะไม่ได้อยากให้ไปโฟกัสที่เรื่องหน้าอกหน้าใจเขา
อยากให้โฟกัสเรื่องการดูแลตัวเองมากกว่า
ตอนนี้เนี่ยต้องบอกว่าเธอเป็นอีกหนึ่งสาวนะ
ที่เป็นแบบว่าไอดอลของผู้หญิง healthy เลยก็ว่าได้นะคะ ตอนนี้เนี่ยออกกำลังกายหนักมากแม่เห็นแล้วก็รู้สึกอิจฉานะ นอกจากจะต้องสวยแล้วก็ต้องรวย